พาคุณผู้ชมไปที่กระบี่ครับที่กระบี่เนี่ยที่บริเวณวัดถ้ำเสือเนี่ย
มีลิงอยู่เยอะนักท่องเที่ยวก็จะไปเที่ยว
แต่มันเกิดเหตุการณ์ลิงไปกัดแขนนักท่องเที่ยวเป็นแผลเลย
คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะครับ นี่เลยฮะนักท่องเที่ยวที่โชคร้ายก็คือ
นางสาวซารีนาเชฟเฟอร์อายุสามสิบปีครับ
ลิงกัดที่ต้นแขนซ้ายเป็นแผลฉีกขาดถึงสามแผลทีเดียว
ก็ต้องแจ้งทางด้านของกู้ภัยไปเร่งประถมพยาบาล
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่ครับเนี่ยเพื่อนก็ไปด้วยก็ช่วยกันนะฮะ
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยสอบถามเพื่อนเพื่อนนักท่องเที่ยวและชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
ก็บอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ย นางสาวซารีน่าเนี่ยมาพร้อมกับเพื่อน
กำลังเดินขึ้นบันไดจะไปเที่ยวชมความงามบนยอดเขาวัดถ้ำเสือครับ
ระหว่างทางมีลิงตัวหนึ่งจะเข้าไปแย่งกระเป๋าสะพายของเธอ
เธอก็เลยใช้มือเนี่ยปัดออกแต่ลิงเนี่ยทำร้ายกับกัดที่ต้นแขน
ก่อนที่นางสาวซาริน่าจะสะบัดหลุดออกมาแล้วก็วิ่งลงมาข้างล่าง
มาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน ตอนนี้นะปัญหาลิงของวัดถ้ำเสือทำร้ายนักท่องเที่ยว
เกิดขึ้นบ่อยแล้วคุณผู้ชม ทางวัดเองทางจังหวัดเองก็พยายามแก้ไขปัญหา
ก็ประสานให้เจ้าที่ไปจับฝูงลิงดังกล่าวไปปล่อยในพื้นที่ใหม่หน่อยนะครับ
โดยก่อนหน้านี้จับไปแล้วพันตัวไปปล่อยแล้วแล้วก็ทำหมันคุมกำเนิด

เพราะว่าลิงเนี่ยแต่ละครั้งต้องใช้เวลานานในการจับมันก็มันก็วิ่งเร็ว
มันไว ค่ะ แล้วบางที ปีนป่ายอีก เออมันก็ ไวแล้วมันก็ทำร้ายด้วยอะ เออนะฮะต้องระดมกำลังจำนวนมากในการไปจับลิงไล่ต้อนมัน
จึงยังคงมีลิงจำนวนนึงหลงเหลืออยู่ที่วัดถ้ำเสืออยู่แล้วก็เนี่ยฮะ
คือบางทีเนี่ยพฤติกรรมลิงมันเปลี่ยนไป คือคนที่ไปเองก็ชอบเอาอาหารไปให้
มันก็คิดว่าสิ่งที่ถือมาเนี่ยต้องต้องให้มัน เป็นความเคยชิน เป็นความเคยชิน
แล้วพอมีคนไปถืออะไรบางอย่างเป็นกระเป๋าหรืออะไรมันคิดว่าต้องเป็นของมัน
มันก็คว้าเลย มันก็พยายามจะไปคว้าไปแย่งแต่พอถูกแย่งถูกกระชากกลับ
ก็เลยเป็นการทำร้ายนักท่องเที่ยวกลับไป ตอนนี้กำลังพยายามแก้ไขปัญหากันอยู่นะครับ